พาไปเข้าวัดเข้าวาคุณผู้ชมครับจะพาไปที่จังหวัดพะเยาเดี๋ยวจะพาไปที่วัดแห่งนี้นะครับไปสักการะพระเจ้าทันใจครับ อ๋อ สักการะพระเจ้าทันใจนี่จะได้พรสมทันใจเลยนะคะ ถูกต้องครับไปที่ไหนรู้ไหมที่นี่ครับวัดศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะฮะที่นี่เขามีวิหารไม้แกะสลักที่มีความ
พุทธเจ้าสิบชาติฮะนอกจากนั้นยังมีรูปแกะสลักรูปเหมือนเกจิอาจารย์ชื่อดัง
เรื่องนี้นะครับก็ผู้สึกราบของเราไปถามกับ
พระประหลัดอินแก้วอนาลโยเจ้าอาวาสวัดศรีชุม
ท่านก็เล่าว่าแต่เดิมนั้นไม่ได้มีความตั้งใจ
ไม่มีความคิดจะสร้างวิหารนี้หรอก
แต่ว่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสารากุฏิเก่า
ของพระสงฆ์ที่รกร้างว่างเปล่ามานาน
แต่ผ่านมาเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาทางวัดครับ
ได้พระพุทธรูปทองสำริดปางมารวิชัยสิงห์หนึ่ง
หรือว่าพระเจ้าทันใจอายุกว่า หนึ่งพัน ปี

ซึ่งเคยประดิษฐานที่วัดแห่งนี้
ได้คืนกลับมาหลังจากหายไปนานกว่า เจ็ดสิบสอง ปี

ช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง หายไปนานมากนะ โอ้โห

สุดท้ายได้คืนกลับมาแล้วครับน้องใบตองครับ
ก็มีความตั้งใจจะมาสร้างเป็นวิหารขึ้น
เพื่อเป็นที่สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว
ที่นี่ที่เราเห็นอยู่นี้คุณผู้ชมครับเล่าให้ฟังก่อน
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้เนี่ยเสร็จไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

ใช่แล้วครับแต่ว่าก็เปิดแล้วนะ
ให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมกันได้

ไปกราบไหว้นะเสริมสิริมงคลกันไปนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันถ้าใครอยากจะไปนะครับก็คือวัดศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ
สวยมากคุณชนะดูสินี่ขนาดว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยังสวยงามขนาดนี้เลยมีโอกาสแวะไปที่จังหวัดพยาวก็อย่าลืมไปสักการะพระเจ้าทันใจกันได้
จะได้พรสมทันใจแน่นอนสำหรับใครที่ผิดหวังชอกช้ำอยู่ในช่วงนี้